มาดูเรื่องของมิจฉาชีพเขาอ้างตัวเป็นตำรวจ
โทรศัพท์ไปหาคุณแม่ท่านหนึ่งบอกลูกชายของคุณแม่
กำลังถูกจับกลุ่มตัวในคดียาเสพติด
ถ้าอยากให้ลูกหลุดคดีโอนเงินมาให้ผมสองหมื่นบาท

หลงเชื่อสิคะเพราะด้วยความตกใจและเป็นห่วงลูกชายนะคะ
นายนวลและนางแต๋วทวีชาติสองสามีพันรยา
ซึ่งเป็นชาวตำบลเมืองฝ้ายอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
มิจฉาชีพโทรศัพท์มาหลอกให้โอนเงิน
โดยอ้างว่าลูกชายถูกจับในคดียาเสพติดอยู่
เต๋าเล่าให้ฟังบอกว่าเธอได้รับโทรศัพท์จากเบอร์ที่ไม่รู้จักนะ

แม่ผมถูกจับยาบ้าแปดเม็ด ครับ

ตอนแรกที่เธอฟังเธอก็ไม่มั่นใจนะว่าเป็นลูกชายคนไหน

หลังจากนั้นปลายสายได้เปลี่ยนเป็นเสียงอีกหนึ่งคน

อ้างบกเป็นตำรวจจับกลุ่มลูกชายเอาไว้แล้ว
ซึ่งลูกชายตอนนี้รับจ้างตัดอ้อย
อยู่ในพื้นที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้ตำรวจบอกกับคุณแม่บอก
จะนำตัวลูกชายพร้อมของกลางไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจแล้วนะ
แต่ถ้าไม่อยากให้เป็นคดีโอนเงินมาสองหมื่นบาท
กับการปล่อยตัวและให้ลูกชายหลุดคดี

ลูกก็ไม่ใช่แต่ว่ามันก็คล้าย
ก็เหมือนที่ว่าเหมือนคล้ายที่ว่าลูกเราอาจจะไปกินยา
แล้วก็พูดเสียงเพี้ยนเพี้ยนผึ่งมือเป็นบ้าง
ทีนี้เลยจำไม่จำว่ามันเสียงใครนี่มีลูกชายอยู่สองคน

แต่คนในโทรศัพท์ว่าเสียงทิน
เขายังไม่พูดสาเหตุว่าเขาจะขอในสาเหตุอะไรไง
เราก็ถามว่ายาตัวนี้ ลูกอยู่ในในในมือลูกน่ะแปดเม็ด
ทีนี้เขาว่าผมจะขอเคลียร์เกียร์
ถึงให้เรื่องถึงโรงพักถึงศาล
มีมีมีมีค่าอะไรบ้าง

แล้วก็พอว่าตกลงว่าเขาขอ
หมื่นว่าห้าหมื่นห้าได้ไหม
ก็จะหายืมพี่น้องให้
พอดีแล้วว่ายืมได้แล้วเราก็ไปโอนให้

ค่าเสียตัวนี้ตัวนั้นนะค่าเสียให้เจ้าหน้าที่

ด้วยความตกใจของแม่ก็เลยต้องรีบโอนไป
แต่พอโอนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วสองครั้ง

ครั้งที่สอง ห้าพัน รวมเป็น สองหมื่น บาท
เสร็จเรียบร้อยก็เลยต้องโทรไปเช็คลูกชาย
เช็คว่าได้รับการปล่อยตัวแล้วหรือยัง
ซึ่งลูกชายของเธอเองเป็นลูกชายจริงเลยนะ

แล้วผมไม่ได้อยู่ที่สพไหนไม่ได้ทำอะไรผิดเลย

และยืนยันกับแม่ว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ

ก็เลยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรหนองหงฮึก
เพื่อให้ตำรวจติดตามกลุ่มมิจฉาชีพ
พร้อมทั้งเชื่อว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิด
ด้วยว่าไปทำงานรับจ้างตัดอ้อยในนครราชศรีมา
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เพราะมีหลักฐานสำคัญก็คือหมายเลขโทรศัพท์ปลายทางหนึ่งนะ
และอีกหนึ่งหลักฐานคือบัญชีธนาคารของผู้รับโอนเงิน
นี่ไม่น่ายากนะคะ